สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ

วันนี้หมอไก่ก็จะมาเป็นผู้ให้อีกหนึ่งวัน
วันนี้นำอะไรมามอบให้กับแฟน
ที่โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตาคะ

อ่านะคะ ปี่เซียะเนี่ยเขามีความเชื่อว่าปี่เซียะเนี่ยจะกินพวกเงินทองเป็นอาหาร
นะคะแล้วก็ไม่มีรูทวารด้วยก็คือมีแต่กินข้าวไม่มีทายออก
นะก็คือหมายถึงว่ามีแต่ความโชคดีนะคะอย่างกำไรสีแดงเนี่ย
ก็คือหมายถึงว่าความเป็นสิริมงคลความยินดีถ้าใครได้ไปรับรองโชคดีแน่นอนค่ะ
สุดยอดเลยนะคะวันนี้สามผู้โชคดีนะคะเป็นได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปแน่นอนจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
แต่ว่าช่วงแรกเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับในการไหว้ศาสตร์จีน
ใช่ค่ะวันศาสตร์จีนเนี่ยก็คือตรงกับวันที่สิบห้าสิงหาคมนะคะวันพฤหัสหน้า
ใกล้แล้วนะศาสตร์จีนบางคนอาจจะสงสัยว่าศาสตร์จีนกับตรุษจีนเนี่ยมันต่างกันยังไงมันเหมือนกันยังไง

ตุดจีนเนี่ยก็คือปีใหม่ของคนจีนนะคะส่วนศาสตร์จีนนี่ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งปีแล้ว

เดียวเราเหมือนว่าเราเพิ่งไหว้ตรุษจีนกันไป
เผลอแป๊บเดียวอาจจะต้องไหว้ศาสตร์จีนกันอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะศาสตร์จีนเนี่ยคนจีนเขาจะเรียกว่าฉีกบวยปัวนะคะ
ชิกบวยปัวเนี่ยก็คือหมายถึงว่าวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดของคนจีน
ซึ่งเราก็คือทำการไหว้บรรพบุรุษนั่นแหละเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเซ็ตเล็กกว่าหน่อย
ไม่ได้แบบว่าอลังการเหมือนตอนตุดจีนค่ะ
เราต้องมีเคล็ดลับยังไงในการไหว้การเตรียมของต่าง
แล้วก็คือจะต้องเตรียมของเนี่ยทั้งหมดสามเซต นะคะ ค่ะ
เซตแรกนี่ก็คือเป็นการไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้าที่
ก็คืออย่างแรกเนี่ยไม่ว่าเราจะทำกระทำการใดก็ตามเนี่ยเราจะต้องทำการไหว้พระก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
ก็คือให้เราเนี่ยเตรียมส้มทั้งหมดสี่ลูกนะคะแล้วก็ทูบสามดอกในการไหว้พระ
หลายคนจะสงสัยว่าทำไมส้มเนี่ยต้องสี่ลูก ทำไม
เพราะว่าส้มเนี่ยคนจีนเขาจะเรียกว่าไตเกียรติ
ไตเกียกเนี่ยคือหมายถึงว่าความเป็นมงคล
สี่ลูกนะคะสี่ลูกเนี่ยหมายถึงว่าเมืองจีนเขามีสี่ฤดู
ก็คือหมายถึงว่าโชคดีทั้งสี่ฤดูพูดง่ายก็คือโชคดีตลอดไป

บางคนเข้าใจผิดคิดว่าคนจีนไม่ชอบเลขสี่

นะเพราะว่าเลขสี่เนี่ยคนจีนเขาเรียกว่าซีซีก็คือตาย
แต่ว่าเป็นบางอย่างบางอย่างดีบางอย่างไม่ดี
แต่ถ้าจะไหว้ศาสตร์จีนให้เตรียมส้ม สี่ลูกด้วยกัน
เราต้องทำยังไงอีกบ้างไหมคะเตรียมชุดไหว้ทั้งหมดกี่ชุดอะไรยังไง นะคะ
หลังจากที่เราไหว้พระแล้วเนี่ยเราต้องทำการไหว้เจ้าที่ต่อ
ซึ่งเป็นเทพที่ลองลงมาจากพระนะคะ
ก็คือทำการไหว้ส้มเหมือนกันส้มเนี่ยทั้งหมดสี่ลูกธูปเนี่ยทั้งหมดห้าดอกค่ะ
เพราะคนจีนเขาเชื่อว่าเจ้าที่เนี่ยมีห้าพี่น้องเขาก็เลยไหว้ทูบห้าดอก
นะคะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยต้องเอาหญิงเตี๋ยหญิงเตี๋ยลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้
เป็นกระดาษเงินกระดาษทองรองใต้ส้มไว้ด้วย
ซึ่งเวลาปกติเวลาที่อย่างคนจีนเขาจะไหว้ตีจู้
ตีจู้จะอยู่กับพื้น ก็คือกระดาษตัวนี้ก็คือรองไม่ให้ส้ม
มันอยู่ติดพื้นมากเกินไป ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าความเป็นมงคลด้วย อ๋อ
เจ้ากระดาษนี่สำคัญนะต้องมีด้วย หญิงเปียค่ะ
นี่ก็คือเคล็ดลับในการที่จะต้องมีชุดไหว้เจ้าที่แบบนี้นะคะ
แล้วยังมีชุดไหว้อะไรอีกคะบรรพบุรุษมีไหม?
อ่ามีค่ะ อ่าชุดต่อมาก็คือการไหว้บรรพบุรุษนะคะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราไห้บรรพบุรุษเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราจะไหว้กี่คน
สมมุติว่าเราจะไหว้สี่คนเราก็ต้องเตรียมข้าวสวยไว้สี่ที่
ตามจำนวนบรรพบุรุษที่จะไหว้
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็ต้องทำการเชิญกระถางทูบนะคะ ลงมาจากหิ้ง ค่ะ
นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกระถางทูบ

นะคะก็สามารถใช้ฟักฟักเป็นฟักที่เหมือนกับเวลาต้มน้ำแกงอะค่ะ
หั่นขวางแล้วก็ปักทูบแทน

ใช่ค่ะเวลาที่เราไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทิ้งได้เลย
ไม่ต้องดูแลไม่ต้องรักษาไม่ต้องไหว้ต่อ

เป็นอย่างอื่นเป็นฟักทองหรือเป็นอะไรที่ปักแทนได้หรือเปล่า
ได้ไหมคะหรือจำเป็นต้องเป็นฟักฟักแฟงอย่างนี้
ปกติเขาจะเป็นฟักอะฟักที่ต้มน้ำแกง

ครึ่งอย่างนี้ แล้วก็วางเป็นกระถาง ใช่แล้วก็เอามาปักใช่

ได้เลยนอกจากนั้นเรายังมีอะไรอีกคะ

กับข้าวเนี่ยไม่ใช่ตามใจคนไหว้แต่ต้องตามใจคนที่ถูกไหว้นะ

ใช่ค่ะสมมุติว่าบรรพบุรุษท่านชอบอะไรก็คือ สามารถไหว้ได้ ตามนั้น อ๋ อ
แต่ว่าที่สำคัญคนจีนเนี่ยเขาจะชอบน้ำแกงใสๆต้องมีน้ำแกงใสๆไหว้ด้วย
น้ำแกงเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่สาหร่ายค่ะสาหร่ายเนี่ยคนจีนเขาจะเรียกว่าจีไฉ
จีฉ่ายเนี่ยมันพ้องเสียงกับคำว่าใช้ฮดใช้หมายถึงว่าโชคดีอะ

ใช่ค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้ำแกงตัวนี้จะต้องใส่ลูกชิ้นปลาด้วย

ปลาเนี่ยเขาเรียกว่าฮื้อคือเหลือกินเหลือใช้

อีกอย่างหนึ่งลูกชิ้นปลามันกลมๆคนจีนชอบอะไรที่กลม
กลมกลมเนี่ยเขาเรียกว่าอีอีก็คือหมายถึงว่าเวลากิ้งไปไหนมันก็กิ้งไปได้เรื่อย
คือชีวิตมันดำเนินไปได้เรื่อยๆไม่มี อ่าใช่ค่ะ อ่า มันราบรื่น ทุกอย่างมีความหมายหมดเลย นะคะแต่ว่านอกจากนี้ก็ยัง

ก็จะนิยมไหว้ไก่เป็ดแล้วก็หมู นะคะอย่าง ครับ
เขาไหว้เพราะว่าเป็ดเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีความสามารถหลายอย่าง

ก็คือหมายถึงว่าให้เรามีความสามารถหลากหลาย

อย่างไก่เนี่ยนะคะไก่เนี่ยมันจะมีหงอนสีแดงๆอยู่บนหัวก็คือลักษณะเนี่ย

ไก่เนี่ยลักษณะก็คือมันมีหงอนสีแดง

ก็คือหมายถึงว่าให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี
ไก่เนี่ยมันขันเสียงดังก็คือหมายถึงว่าให้แบบมีชื่อเสียงโด่งดัง

ง่ายหมูหมู
ใช่ค่ะทำอะไรก็ง่ายแล้วหมูมันอ้วน
ก็คือหมาย ถึงว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์อะไรอย่างนี้ค่ะอ๋อ ใช่
แต่ว่าถ้าบางบ้านที่มีฐานะเขาจะไหว้กุ้งมังกรเลยนะ

กุ้งมังกรเนี่ยคือกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่ก็คือหมายถึงว่าผู้ที่มีอิทธิพลมี อำนาจ มี บาร
มีอย่างนั้น โอ้โห แปลว่า
ถ้าสะดวกอย่างไรก็จัดได้อย่างเต็มที่แต่น้อยต้องมีสามอย่างคือเป็ดไก่หมู
ใช่แล้วแล้วก็ยังมีพวกผลไม้อย่างขนมด้วย
ผลไม้เนี่ยเขาเรียกว่าซากล้วยซากล้วยนี่คือสามอย่าง
จะเป็นซากล้วยหรือโง่กล้วยก็ได้โง่นี่แปลว่าห้าก็คือห้าอย่างก็ได้

ใช่ค่ะขาดไม่ได้เลยส้มส้มต้องมีไตเกียรตินะคะ
แล้วก็พวกแบบว่ากล้วยกล้วยชื่อก็บอกอยู่แล้วทำอะไรก็กล้วยกล้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งกล้วยลักษณะมันเป็นเหมือนอุ้งมือ

ช้อนเงินช้อนทองกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน
พวกแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี่คือหมายถึงว่าสุขภาพดีมีแต่ความสุข

กอมันก็จะ ได้เป็น เอาอย่างนั้น เลยเหรอคะ แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ฮ่าฮ่า อันนั้น
อันนั้นก็ยืนเต้นกันนะคะไม่ได้ไหว้นะคะ

เรื่องของผลไม้เพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นผลไม้ที่ต้องห้ามเนาะ

เพราะ มะละกอมันเป็นผลไม้ที่มียางเขาไม่ไหว้ไม่ได้เหรอ คะ

ต้องฟังดีนะบางทีมันก็มีอะไรที่เชื่อได้และเชื่อไม่ได้

ไหว้ได้สามอย่างห้าอย่างก็ได้เหมือนกัน
แล้วก็มีขนมด้วยนิยมไหว้ขนมอะไรบ้างคะ
ก็อย่างพวกขนมเข่งขนมเทียนนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนจีนชอบไหว้พวกขนมเข่งขนมเทียน
เพราะว่าขนมเข็งเนี่ยอย่างเวลาคนจีนที่มาจากเมืองจีนเนี่ย
เขาก็แบบลำบากเนอะก็คือเหมือนก็ต้องนั่งเรือมา

เขาก็เลยต้องเอาพวกขนมเข่งมันเก็บไว้ได้นาน

ก็คือเขาเหมือนกับว่าลำลึกถึงสมัยก่อนเนี่ยเขาลำบากมาก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วต่อมาเขาก็มีการประยุกต์เป็นขนมเทียน
ขนมเทียนลักษณะมันจะคล้ายเป็นสามเหลี่ยม

นะคะก็คือเหมือนกับเป็นสิริมงคล
แล้วขนมถ้วยฟูขนมเปี๊ยะพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน
ขนมถ้วยฟูก็คือหมายถึงว่าความเฟื่องฟู
เจริญก้าวหน้านะขนมเปี๊ยะก็คือความเป็นมงคลเพราะมันเป็นกลม
คนจีนมักจะชอบไหว้ด้วยสิ่งของที่เป็นลูกกลม
ลมๆ เกลี้ยงๆแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมชุด กระดาษใช่ค่ะ ชุดกระดาษ

ถ้าอยากให้อากงอาม่ารวยเนี่ยต้องเผาไปเยอะ
บางคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาเป็นแบงค์อย่างเดียวนะคะ

กระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนมก็มาหมด มาหมดเลย
เดี๋ยวนี้ก็มีของกงเต็กหลากหลายรูปแบบ
อันนี้เราสามารถซื้อมาเผาให้บรรพบุรุษได้ใช่ไหมคะหมอไก่
ได้เช่นกันค่ะแต่ว่าเวลาเผาเนี่ย เราจะต้องแบบว่าทำการเผาเนี่ยก่อนเวลาเที่ยง ค่ะ
เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าประตูมิติเนี่ยจะปิดก่อนเที่ยงค่ะ
ก็คือเราต้องไหว้ทำอะไรอะไรให้เสร็จเนี่ยก็ คือช่วงก่อนเที่ยง ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดการไหว้หอเฮียตีก็
ก็คือการไหว้สัมภเวสี ผีไม่มี ญาติ อ่า ใช่ค่ะ อ่าก็คือชุดเนี่ยคล้ายๆกับชุดการไหว้บรรพบุรุษ แต่ว่าจะเป็นชุดเล็กกว่า นะคะแล้ว อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือต้อง ไหว้ ผีไม่มี ญาติ อืม ต้องเตรียมอะไรคะ ค่ะ อ๋ อ ครับ

ไหว้นอกบ้านเพราะเราจะไม่เชิญสัมภเวสีเข้ามาในบ้านแน่นอนนะคะไหว้นอกบ้านบางคนเคร่งมากก็คือจะไหว้กลางแจ้ง
แต่ว่าถ้าไม่เข้งก็คือว่าในร่มก็ได้แต่ว่าให้ไหว้อยู่ข้างนอก

แล้วมาดูเคล็ดลับการไหว้บ้างว่าจะต้องไหว้ยังไงเพื่อความปังความรวย
อย่างที่บอกไปนะคะก็คือบรรพบุรุษเราต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนเที่ยง
จะเผากระดาษอะไรเนี่ยก็คือให้เสร็จก่อนเที่ยงเลยนะคะ
ส่วนหอเฮียตีผีไม่มีญาติก็คือเขาให้ไหว้ตอนบ่าย
บ่ายเท่านั้นก็คือเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราค่อยตั้งโต๊ะอีกที ค่ะ
จากนั้นให้เราเอาของที่ไหว้บรรพบุรุษมากิน
ไม่ว่าจะเป็นของขาวของหวานผลไม้เนี่ย

ก็จะเอาของไหว้ของอากงอาม่ามากิน

ไม่รู้บางคนที่ไหว้จะรู้สึกเหมือนดิฉันหรือเปล่า

แล้วมันจะรู้สึกว่าบางอย่างของมันจะเสียเร็ว
เหมือนรับประทานไปแล้ว เขาก็มีความเชื่อนะคะว่าเหมือนกับแบบของกินไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ นะคะ

ใช่ก็ต้องลองดูอาจจะเป็นความเชื่อนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาหารที่ตั้งทิ้งไว้ก็ได้
ก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อ
อย่างหนึ่งที่น่าสนใจเห็นบอกว่าไม่จุดประทัดด้วย

การจุดประทัดเนี่ยถือว่าเป็นการกระตุ้นโชคลาภ
แต่ว่าถ้าจุดผิดทิศเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนเลยนะ
คือถ้าสมมติว่าคือบ้านแต่ละบ้านเนี่ย

ก็คือหมายถึงว่ามันเป็นการระเบิดสิ่งที่ไม่ดีออกมา
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยควรแบบว่าควรงดไปเลยดีกว่า

แล้วเราต้องมีการไปไหว้สารเจ้าต่อไหมคะ

เราอาจจะไปไหว้วันเดียวกันก็ได้หรือว่าไหว้ในวันเสาร์อาทิตย์ต่อก็ได้นะคะ อ่า อืม
อย่างถ้าสมมติว่าใครที่อยู่ในกรุงเทพ
ขอแนะนำนะคะสารเจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้าอยู่ที่เยาวราชนะคะ
เราไปไหว้เพื่อการขอความเมตตา
ขอความแบบเหมือนกับให้คนอื่นเขาอุปถัมภ์เราช่วยเหลือเรา

ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะใกล้กันนะคะสารไต่เซียหุกโจ้

ใช่ค่ะก็คืออยู่หลังวัดไตรมิตรเลยเป็นแบบว่าเป็นห้อง เล็ก อ๋อ
ไตเซียหุกโจ้เนี่ยท่านก็คือเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของคนที่สู้ชีวิต
เนื่องจากท่านเป็นลิงแต่สำเร็จเป็นอรหันต์
ก็คือหมายถึงว่าคนที่แบบอาจจะช่วงนี้สร้างเนื้อสร้างตัว
หรือว่าคนที่เกิดในปีวอกอันนี้แนะนำให้ไปไหว้เลย
ค่ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้คนไทยจะไปไหว้ได้ไหมคะ
จำเป็นต้องเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้นหรือเปล่า
ไม่ค่ะคนไทยก็สามารถไหว้ได้เช่นกันเหมือนกันเลยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่เวลาที่ไหว้เจ้าตะเกียนิดนึงนะคะ
ก็คือเวลาที่ไปไหว้เนี่ยควรจะทำผมเปิดหน้าผาก
เหมือนสามคนเนี่ยเปิดหน้าผากเนี่ยเพราะว่า เปิดออกมาแล้ว แหม สว่างวาบเลยในสตู สว่างเลย

บางคนชอบทำผมแบบแพร่มมาปิด
เปิดเลย เอาแพมปิดอย่างนี้ไม่ได้

เห็นไหมได้ คน นึกว่าดอกทานตะวัน
ถือว่าได้เคล็ดลับนะในการไปไหว้เทพเจ้า
แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษเนื่องในวันศาสตร์จีน
ถูกต้องแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตาจากผู้โชคดีทางบ้าน
เมื่อวานนี้ที่เข้าไปคอมเมนต์ไว้ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวของเรานะคะ
ผู้โชคดีที่หมอไก่คัดเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ท่านแรกได้แก่คุณสารวุฒิศรีทองนะคะ
เกิดวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้า
คุณสารวุฒิถามเรื่องโชคลาภการเงินความรัก

เนื้อคู่ดูเนื้อคู่แล้วไม่ได้ดูเนื้องอก

อย่างแรกเลยก่อนนะก็คือเรื่องของโชคลาภ

คือทางคุณสลาวุฒิในดวงมีโอกาสได้ลาภแบบปุบปับฉับพลัน
แบบจะมีโอกาสดีในเรื่องของการลงทุน
หรือว่าในเรื่องของการงานเข้ามาอาจจะมีงานในเรื่องของโปรเจกต์อะไรใหม่เข้ามา
ทำให้แบบคุณสลาวุฒิเนี่ยได้เงินมากขึ้นเขาเรียกว่าได้ลาบจากการแบบทำงานการลงมือทำนะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปโหการเงินในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลย
เพราะว่าจะมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้น

เอาเงินไปลงทุนอะไรถูกที่ถูกทางอะไรอย่างนี้
ก็มีโอกาสที่แบบจะเป็นแบบเศรษฐีได้ในอนาคต
นั่นคือโอกาสในการเป็นเศรษฐีเลยนะ ค่ะ

ต้องรอกันนิดนึง คือดวงเนี่ยมี โอกาสได้เจอคู่เนี่ยตอนเลขสี่เลยนะ อ่า อ้าวค่ะ ฮะ อุ้ย

ก็คือตอนอายุ๔๑จะมีโอกาสที่จะได้พบรัก

คือเวลาที่คุณสาราวุฒิเนี่ยไม่มี ใครก็คือเงียบเลย ค่ะ
นะแต่เวลามีคนเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีมาทีเดียวสองคน
เรียกได้ว่าเหมือนแท็กซี่เปิดไฟว่างแล้วมีคนเรียกเพียบเลย

แต่นี่คุณสาราวุฒิก็ใกล้แล้วนะใกล้จะเลขสี่แล้วนะ

ไปอีกนิดนึง
แล้วก็คือจะมีจะมีจะมีคนเนี่ยแนะนำแนะนำมาให้อาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนเขาแนะ
เปิดใจนะรอรับสิ่งดีนะคะ
บอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
ท่านที่สองได้แก่คุณสุวรรณีมโนใหม่นะคะเกิดวันอังคารที่สิบแปดกุมภาพันธ์
ถามเรื่องการค้าขายทำยังไงให้ค้าขายดีเสริมดวงยังไงแล้วก็ถามมาเรื่องของครอบครัวด้วยค่ะ
นะคะในเรื่องของการค้าขายนะคะดวงเนี่ยเกือบจะดีแล้วคือมีงานเข้ามาเยอะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ
แต่ว่าลูกค้าหรืองานอะไรพวกนี้เนี่ยมันมักจะแฝงไปด้วยปัญหา
ทำให้คุณสวนีคือต้องมีการแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าอดทนก็ผ่านไปได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ค่ะ
แล้วก็ถามเข้ามาว่าทำยังไงถึงจะแบบค้าขายดี
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือคุณต้องทำร้านให้สว่าง
เขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นพลังหยาง
ให้แบบว่ามีลูกค้าเข้ามามากขึ้น
แล้วก็ต้องเคลียร์พยายามเคลียร์ร้านค้าให้โล่ง
อย่าให้ลกนะคะเพราะว่าลกเนี่ยมันหมายถึงว่า
แบบขวางทางโชคลาภเวลาโชคลาภจะเข้าร้านเนี่ยมันเข้าไม่ได้
และอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการเปิดประตู

บางทีบางร้านเปิดประตูออก
ค่ะบางร้านเปิดประตูเข้า แล้วก็มีผลนะ ดึงออกอะไรอย่างเงี้ย

มติว่าเวลาที่เราเปิดออกเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าผลักพลังชี่ให้ออกไป
ออกไปนี่ก็คือหมายถึงว่าแบบให้โชคลาภออกไป
แปลว่าสมมุติว่าถ้าเราเป็นร้านค้าเนี่ย
คนจะเข้ามาในร้านคนต้องผลักเข้า
ใช่ค่ะก็คือหมายถึงให้โชคลาภมันเข้ามา
ค่ะแล้วเวลาจะออกก็ต้องดึงออก

เปิดเข้าออกทางเดียวกันอย่าผลักไปผลักมาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ

เคล็ดลับความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะลองไปปรับใช้ดูนะคะ

ในเรื่องของครอบครัวเนี่ยพื้นฐานดวงชะตานะคะค่อนข้างที่แบบว่าจะแบบทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวก็แบบว่าแบบจุกจิกมีปากเสียงแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดรุนแรงเรียกว่าก็ลาบลื่นดี
ก็ลิ้นกับฟันนะนิดหน่อยมีทะเลาะกันบ้างเนาะ
ยังไงก็ดูกันไปนะคะขอให้โชคดี นะคะ
คุณธนัทนะคะเกิดวันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดถามเรื่องการเงินและการงานค่ะ อ่า ครับ
ในเรื่องของการเงินนะคะดวงเนี่ยมีเกณฑ์แบบว่าใช้จ่ายเยอะนะใช้จ่ายเยอะแต่ว่าไม่สะเทือนเลย

แต่ว่าถ้าสมมติเราวางแผนการเงินสักนิดนึง ก็น่าจะดี ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการงานนะคะการงานถือว่าโอเค
เขาเรียกว่ามีงานเข้ามาเรื่อยแต่ว่าจะถึงขนาดเปรี้ยงปังไหม

เพราะว่าดวงเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงระยะปีชง
ดวงมีโอกาสที่แบบว่าจะมีผู้ใหญ่เพศหญิงคอยอุปถัมภ์

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าทำงานร่วมกับผู้หญิงหรือว่ามีผู้ใหญ่เพศหญิงเป็นเจ้านาย
เขาจะค่อนข้างที่จะอุปถัมภ์กันดี
แต่ว่าปีชงต้องระวังคือตามดวงจะโดนในเรื่องของความรัก
ถ้ามีแฟนระวังแบบจะทะเลาะกับแฟน
ถ้าโสดระวังจะมีคนมาหลอก
มีเคล็ดลับแก้ชงสักนิดให้เขาไหม
ในเรื่องของการแก้ชงนะคะก็แนะนำว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ
เพราะว่าโรงศพเนี่ยก็คือหมายถึงว่าความตายใช่ไหมก็คือหมายถึงว่าให้มันหมดไป

ไปบริจาคโรงศพนะแต่ถ้าไปไม่เจอโรงศพก็แสดงว่า

ไม่ใช่อันนั้นไปร่วมงานศพ ไปบริจา

วัดใกล้บ้านของท่านไปหยอดตู้บริจาคอะไรก็ได้
วันนี้นะคะสามผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปเป็นกำไรปีเสีย
วิธีการที่ได้กำไรปีเสียไปแล้วต้องทำยังไงคะหมอไก่
อย่างแรกนะคะก็คือต้องทำการล้างหน้าปี่เซียะก่อนนะคะ
ก็คือเอาน้ำสะอาดเนี่ยก็คือรูปตรงหน้าปีเสีย
แล้วก็ให้ปีเสียเห็นเราเป็นคนแรก
รูปหน้าแล้วก็หันปีเสียเข้าหาเรา
อ่าใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าบอกชื่อวันเดือนปีเกิดของเรา

จะมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากที่สุด
เน้นเลยสิ่งแรกที่เราอยากได้มากที่สุด

ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเวลาที่ใส่ปีเสียเนี่ย
ใส่มือข้างไหนก็ได้แต่ว่าต้องใส่หันหัวออก

เพราะหันหัวออกหมายถึงว่าให้ปีเสียไปกินโชคลาภ

แต่ถ้าสมมติว่าหันหัวเข้าก็คือเอาโชคลาภของเราออกไป

เป็นเคล็ดเล็กน้อยนะคะที่ได้จากหมอไก่วันนี้ค่ะ